สถิติในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา
ประชาชนนิยมใช้อะไรบ้าง
อย่างเช่นเรื่องของสติ๊กเกอร์ต่างนะครับ

อันดับสองเป็นมินเนียนน่ารักมากตัวเหลืองนะฮะ

ซึ่งเมื่อสักครู่คุณรัชพรบอกว่ามีครบทุกสติ๊กเกอร์เลย
แสดงว่าก็เป็นคนอินเทรนด์ในปี สองพัน
ก็ต้องมาดูต่อไปว่าปี สองพันสิบหก เทรนด์ไหนจะมาแรงสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับ
แน่นอนเรื่องนี้เข้าปลายปีแต่ก็โอ้โหติดอันดับหนึ่งนะครับ
ปีนี้ก็จะเข้าภาคใหม่แล้วนะครับ
โอ้โหเรื่องนี้ก็เป็นหนังติดเลสอยู่พอสมควรนะครับ
ส่วนสถานที่เช็คอินยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ที่เป็นห้างสรรพสินค้ายอดนิยมสำหรับชาวไทย
อันดับสองตกเป็นของวัดสมานรัตนาบรามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เป็นสถานที่เช็คอินยอดนิยมนะครับ
อันดับสี่ชายหาดชายหาดบางแสนจังหวัดชนบุรีนะครับ
ส่วนอันดับห้านั้นนะครับก็คือรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏ
ที่ได้เปิดให้ขึ้นไปสักการะพระธาตุกันนะครับ
ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่จัดงาน
แล้วก็เป็นสถานที่ที่คนนิยมเช็คอินกันมากทีเดียวนะครับ
ส่วนอันดับ หกถึงสิบ ยังมีอีกนะครับ
ก็มีชายหาดชะอำนะครับเป็นอันดับหกนะครับ
และอันดับ สิบ นั่นคือเขื่อนขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายกเข้าสู่ช่วงหน้าหนาว
ก็ไปชมดอกทานตะวันกันไปชมเส้นทางรถไฟแล้วก็ไปชมสรรเขื่อน
ก็ถือว่าเป็นสถานที่เช็คอินในช่วงหน้าหนาวปลายปีแบบนี้เป็นยอดนิยมอันดับสิบนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์เอ่ยเรื่องของสติ๊กเกอร์แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่คนเช็คอินกันเยอะนะครับ